คือผมถามมิ้นบอกมิ้นตอนนี้มีแฟนไหม
มิ้นก็บอกมิ้นยังไม่มีถามว่ามิ้นอยากมีลูกไหม

บอกข้ามขั้นไม่ได้บอกเอาแล้วทำไมถึงไม่มีแฟน
เขาบอกเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งนอนตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลย ใช่

มันคนเราถ้าสมมุติแบบว่าเอาเวลาไปออกกำลังกายเยอะหรืออะไรอย่างนี้

อ่าคือถ้าเกิดมีเวลาเหงาก็แสดงว่าเหมือนกับอยากจะมีแฟน
เพราะมันเหงาแต่นี่คือไม่มีเวลาเหงา

แม่ก็เห็นไม่มีเวลาเหงาแต่แม่ก็มีแฟนนะ

ถ้าสมมุติคนเรามันไม่มีเหงามันไม่ต้องมีแฟน
ของคุณนี่เป็นเงินใช่ไหม
หน้าที่คือทำงานมีเงินมันมีความสุข

คนละงอค่ะกับเงิน

ก็บอกเออเดี๋ยวมันก็จบก็อยากรู้อะไรจบ

แต่มันจะเร็วหรือช้าหรือก่อนตายเป็นยังไงเข้าใจไหม

ประเสริฐขึ้นมาอีก ช้างตัวเล็กๆไงไม่กี่เดือนไงตกท่อนะ แล้วแม่ไปช่วยไหมแม่ร้องนะร้องเสียงเหมือนคุณนะ แปะแหวนแป๊บอย่างเงี้ยร้องแบบร้องแบบร้องช่วยเนี่ยดูสิ แล้วแม่ไปช่วย ร้องไงวะ พิธีกรร่วมของฉันเอออ่านข่าวอย่างนี้บ้างดูซอฟดูแบบ ละมุน
เป็นคน soft อยู่แล้วผมเป็นคน soft

พี่มดสคริปต์มันปิดไม่มิดเมื่อกี้
คุณนี่นะคุณนี่เป็นช้างนะ คุณต้อง แม่กระชาพานะ

จำไม่ได้แล้ว

ไวมากเลยอะ

ศึกษาไว้เนี่ยนี่คือสิ่งที่พี่บอกว่าเออ
ใครบอกว่าฉันเป็นพิธีกรที่พัฒนาเก่ง

อุ๊ยคุณจะโดน ข่าวนะวันนี้เป็นข่าว

เป็นข่าวเหรอ เป็นข่าวนะบอกว่าอยากพูดคำนี้
พาดหัวว่าหนุ่มเตือนมดดำ
ห้ามพูดคำนี้ระวังโดนฟ้อง

เขาโดนไปแล้วเขาโดนฟ้องกับคำตัก
จริง เพราะไปพูดเพราะไปพูดถึงคนอื่นว่าอมหิต

ไม่แต่เขาไปเอาภาพประกอบจาก

นี่เห็นไหมอย่าพูดเดี๋ยวโดน

หนุ่มน่ะ รูปหนุ่ม ไหนรูปใคร แม่กับพี่หนุ่มนี่ไง
หนุ่มเธออย่าฟ้องฉันเลยเขาว่าอมหิตมันเป็นของที่คู่กับเธอ

อุ้ยไม่ใช่โฆษณามันเด้งขึ้นมาอันนี้ อ๋อ

ไม่อีหนุ่มถ้างั้นเธอก็ดีแล้วล่ะเอารูปเธอนะ
วันหลังที่มุดมีรูปอะไรใช้ หนุ่มรูปนี้นะ เออ อันนี้คือพี่หนุ่มเหรอคะ

สมัยก่อนเธอไม่ชอบกลับบ้านเธอก็ชอบไปไหนมาไหนกับฉัน

เรื่องคำว่าอมหิตตรงไหน

ไม่แต่ว่ารูปนี้คือพี่มดอะเป็นว่าพี่มดยังแบบ

เหมือนครูลิลลี่เธอ

ถือทำไมนานไอ้บ้า ไม่แต่พี่หนุ่มอะคือพี่หนุ่ม

ตอนเย็นเนี่ยตกเย็นจะต้องกินข้าวอะนะ

ก็อยากไปเล่นซะอย่างนั้นอะ ไม่ได้อยากไปเล่นเลย
สาบานเลยมดดำเป็นคนชวนไป

ไปเล่นกันสนุกสนุกพี่อาได้ได้ได้ไปสิไปสิรับเชิญแป๊บเดียวพี่
ไปถึงเสร็จปุ๊บพี่ก็ไม่รู้หรอกให้พี่เล่นเป็นตัวอะไร ก็เหมือน
เสร็จปุ๊บมันก็พาพี่ก็ไปแล้วไอ้ไอ้นั่นอะ ไม่ที่ตัวอ้วนๆอะที่ตายไปแล้วอะ ที่แต่งหน้า โจออเรนจ์ก็พาเขา ไอ้ปาล์ม โจออเรนจ์

แล้วแบบว่าตอนแรกพี่ก็จะไม่ยอมเว้ยแล้วแบบว่าเขาไม่ยอม
ปุ๊บเออจะไล่ทีมงานออก

เออมันก็ทำไงได้ เออแล้ว เด็ดรู้แบบว่าไงวันหนึ่งถ้ามายูเปิดเจอ ภาคไหนอะมิ้นอยากไป ดู เลยอะ
เธอจะอายยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าหลานฉันอายุสิบแปดใช่ไหม
เปิดเจอแล้วคำถามเดียวที่หลานถามว่าลุงไปทำอะไร
ลุงมันรับพี่มดดำตอบหลานไม่
คือแบบว่าหลานอยู่อเมริกาคงแบบเปิดเน็ตฟลิกดูอะไรอย่างเงี้ย

แล้วแบบว่าคำถามเดียวที่แบบว่า

เออเหมือนหลานกระโดดถีบหน้ามากเลยอะ

พูดก่อนมดดำพูดก่อน

มันเร็วไปมันดีไป

กรรมกำหนด คู่กรรมไงกรรมก็
คู่กรรมไม่ได้ฉายเขาไม่ให้ฉาย
ไงใช่ไหม คู่กรรมณเดชน์กับใครนะลิชชี่ป่ะ เขามี ไม่ได้ฉาย อ่า

เดี๋ยวกรทมจะหาที่อื่นจัดงานต่อไป
อยากฝากบอกทุกคนว่าอย่าไปโยงประเด็นเรื่องการเมือง
มันไม่ต้องเอาอะไรไปโยงการเมืองทุกเรื่อง
ความตั้งใจที่อยากจัดฉายหนังกลางแปลงที่หัวลำโพงเนี่ยเป็นเพราะว่า
อยากให้คนกรุงเทพมีความหลากหลาย
คนต่างจังหวัดที่มาใช้บริการที่สถานีรถไฟก็จะได้แบบ
แต่มันก็เป็นลานโล่งป่ะถ้าสมมุติตรงหัวลำโพงมันมีลานโล่งตอนนี้คือเหตุผลที่เขาบอกไม่ให้จัดคือมันไม่ได้เป็นพื้นที่อาคารมัน
พอแล้วหนุ่มเราไม่ มันผ่านมายี่สิบปีแล้ว ตายโห เพื่อนกันเฉพาะวันพระ แล้วก็เรื่องที่เล่นกับใหม่ชื่อเรื่องอะไรนะ
เล่นเป็นเด็กแว้น เล่นเป็นเด็กแว้น
แล้วก็พาใหม่อะเข้าโรงแรมเออพาใหม่เข้าโรงแรม
หนุ่มจะพูดแล้วคนไปหาดูกูอายเข้าใจป่ะ

จะไปจะไปแบบจะไปมีอะไรกับใหม่อะไรอย่างนี้
แบบทำเป็นแบบเด็กเอ้ยทำไมอะเฮ้ยทำไมวะ

สุดท้ายตัวเองเป็นผี

เล่นเป็นไก่หรือเป็นไก่หน่อย เป็นไกด์ แต่วันนี้คือดังแล้วกูเลือกได้แล้วไม่เล่นแล้ว เมื่อก่อนมันไม่ดังมันมีอะไรก็ต้องทำไหม ไกด์ แล้ว มีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องอะไรอีกมีเล่นเล่นทั้งหมดสี่เรื่องคือหอแต๋วแตกคือผลงานเปิดซิง อัม อืม
เปิดซิงเพื่อนกันเฉพาะวันพระเล่นเป็นฟุ้งปีต่อมาสองห้าห้าสามเล่นตายโหง
ชื่อดำชื่อดำแล้วก็รักที่เกาหลีซอรี่สลังเฮโย แล้วก็หอแต๋วแตกแหวกชิมิ อีที่มึงว่างเหรอ
คือคนชื่อสวนสวัสดิ์นะครับ อะไรนะ

ใครจะว่างอ๋อเมื่อก่อนมันเลือกไม่ได้

วันนี้พอแล้วดังแล้วฉันไม่เลือกฉันไม่เล่นแล้ว

หนุ่มก็เล่นเองสิมึงว่างก็ไปเล่นเองสิจริง

จะมาย้อนย้อนย้อนอุบาทเหรอ

แล้วคุณแม่ก็มีหน้าโผล่ในรายการ

ช่องอะไรวะ อยู่ในหนังซีรีส์เลยของเกาหลี
นี่นี่นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ อันนี้ตอนเป็นเด็กแว้น อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
น้องก็ส่งเข้ามา น้องน้อง เอส อาร์ ไอ น้องสี ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยพี่ ไปตีไปตีเสร็จแล้วโดนรถชน เจาะ window ได้ไหมเจาะ window หน้าพี่มด
พี่ชอบลุคนี้มดดำมากนะแล้วผมทรงนี้ดีลุคดีกว่า

ตอนนี้ดี ใช่แต่ว่าผมมันต้องเปลี่ยนเป็นทรงนี้ หนูว่าตอนนี้ดูดีกว่า

หนุ่มไอ้อ้วนร้อยเมียวางอยู่นี่ ไม่แต่หนูว่าพี่มดตอนเนี้ยดูแบบ ดูดูดูไบรท์กว่า คือเธอกับเขาและของเรา อืม เบรกเนาะ แล้ว

แล้วเนี่ยเขาก็ส่งมาให้หมดเลยเนี่ยในทวิตเตอร์
ไหนพี่มดอะ พี่ชาวเหรอ อยู่ข้างหลังอะแล้วมีไอ้ชาวแล้ว น่ะมดดำ
เพื่อนกันเฉพาะวันพระ หนุ่ม ถ้าเธอไม่หยุดเดี๋ยวกูขุดรูป

ตา อันนี้ก็ยังซ โถ

ณาอยู่ลูกมิ้น อ่า เฮ้ย

หนุ่ม ต่ออีกสามร้อยห้าสิบว่ะ พอแล้วมิ้น ช้อนสามเลย แฮมเบอร์เกอร์เลยนะพี่ เอา แซนด์วิชเว้ย เบาหน่อย เอาสิพี่อะ จ้า ห้าร้อยไป กระเถิบเข้ามาหน่อยได้ไหมอะ ไอ้บ้ามิ้น

ไม่แล้วคุณไปไปต่อราคาสามร้อยห้าสิบเหรอ
ตาร์แบบเป็นนักร้องแบบของแกมี่แบบ

ก็มึงกล้าบ้ามากูก็กล้าบ้าไปอีมด